ต้องระมัดระวังดีนะบางทีรถเราเสียเนอะ

อะเปิดฝากระโปรงเช็คห้องเครื่องหน่อยสิเฮ้ย ตัวอะไรอยู่ในฝาห้องเครื่องไปดูค่ะ ดึงไปครับดึงไปได้ก็ดันไปได้ บอลก็สอนพี่เขาดินั่นน่ะ ที่ไหนโอ้ยไปเกี่ยวตัวเราทำเลยเนี่ย โอ้โหคุณขากระเจิงสิคะ

พอมันล่วงลงมาร้องเลย

แล้วนี่เขาจับงูอะคุณ
คือเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าแกะกล่องของขวัญอีกนะ
คือตอนตอนเคาะห้องเครื่องออกมาแล้วงูโผล่ออกมาเหมือนมีเซอร์ไพรส์อย่างนี้

งูตัวเป็นเลยคือคุณพี่เขากรี๊ดอะคุณเห็นไหม

อายะนี่แหละแต่อายะใช่ใช่งูจริงด้วย
งูจริงคือเหตุนี้เกิดที่ศูนย์บริการแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายมิตรแท้ เอ็ม จี Motor นะคะ

สิบเอกนัทธวุฒิคณิตธนันคนดีคนเดิมฉายาหมองูเมืองสุราช
แล้วก็งานนี้บอกเลยมาเร็วเครมเร็วนะจ๊ะ
อย่างที่เห็นนี่ค่ะหมองูของเราใช้เวลาประมาณห้านาทีจับงูขึ้นมาด้วยมือเปล่าแบบนี้
ถึงแม้ว่างูมันจะมันจะดิ้นนะดิ้นดูแบบมันขัดขืนอยู่เหมือนกันนะแต่
ว่าคุณค่ะคุณพี่เขามีวิธีในการจับงูนะต้องบอกแบบนี้
แต่ส่วนพนักงานไม่รู้ไปไหนแล้วนะกระจัดกระเจิงหายไปหมดแล้วนะ

แต่เราก็แอบได้ยินช่างซ่อมเขาตะโกนเข้ามาด้วย
เขาตะโกนอะไรช่วยฟังหน่อยค่ะ
บอกแล้วที่มันที่มันไม่ฉกหน้าที่มันไม่ฉกหน้าผมที่มันไม่ฉกหน้าผม
โอ้คุณพี่เขาท่าทางจะตกใจมากไงเขาบอกดีนะที่มันไม่ฉกหน้าผม
เพราะว่างูมันล่วงโละลงมาพอดีขวัญเอ้ยขวัญมาเรียกหมองูมาจับงูแล้ว
น่าจะตกใจแรงอยู่เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเอางูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันเนาะ

ถ้าผมเป็นเจ้าของรถผมก็หวัดเสียวนะ
เอารถมาเข้าอู่จะซ่อมรถดี

ซ่อมเปิดฝากระโปรงไปดูห้องเครื่องไปโอ๊ย
โละล่วงลงมาเป็นงูอะคุณ
แล้วแบบอยู่ใกล้ต่อหน้าต่อตาในระยะประชิดแบบนี้นะ

จริงทำขวัญ ขวัญเอ้ยขวัญมาค่ะ แล้วเนี่ย